มาดูอีกหนึ่งคลิปที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการใช้กำลัง
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์เป็นเรื่องปัญหาภายในครอบครัว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นนทบุรีค่ะ
กรณีที่ครอบครัวคือผู้ชายรูปร่างกำยำเลยค่ะเนี่ย

แล้วก็มีการฉุดมีการดึงมีการลาก
ตบทั้งต่อยทำร้ายร่างกาย
ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็ผู้สูงอายุ
ครบเลยเด็กสตรีคนชรานี่ทำร้ายเขาหมดเลยเด็กมีอยู่สองคน
แล้วก็เนี่ยคนที่เขาอยู่ข้างหลังเขาถ่ายเอาไว้ได้
แล้วมีคนเอาคลิปนี้ค่ะมาแชร์อยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย
วันนี้ทีมข่าวของเราได้ไปเจอผู้ชายคนที่อยู่ในคลิป
คนที่ต่อยคนที่ทุบคนที่ทำร้ายร่างกายแล้ว
เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงกันสักครู่แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเล่าให้ฟังก่อน
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ท้องที่ของสภ.ปลายบางที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ทีมข่าวก็ตรวจสอบ ไปที่ทางสพ ปลายบาง
ซึ่งทางสพก็บอกว่ามีการตรวจสอบป้ายทะเบียนรถคันสี ขาวคันนี้ไปแจ้งความ
แล้วก็ทราบชื่อทราบที่อยู่แล้ว
รู้ด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าผู้ชายคนนี้เคยมีหมายจับของสนเพชรเกษม
ข้อหาก็เป็นข้อหารักษณะเดียวกันเลยคือทำร้ายร่างกาย
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปที่ผู้กำกับ ที่สนเพชรเกษมค่ะ อืม
พันธุ์ตำรวจเอกวุฒิชัยไทยวัฒน์
ผู้กำกับก็บอกค่ะบอกว่าเช็คประวัติของผู้ชายคนนี้แล้วเนี่ย
เคยถูกดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายในพื้นที่
ตั้งแต่ปี ห้าห้า แล้วพนักงานสอบสวนก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่ตรวจสอบหลักฐานที่เกี่ยวข้องล่าสุดเนี่ย
ก็พบว่าเจ้าของรถคันนี้นี่แหละ คือนายนิรุตศรีทิพย์อายุ สามสิบห้า ปีค่ะ
เราก็ไปถามต่อไปถามที่ผู้กำกับสพปลายบาง
ชื่อเดียวกันเลยชื่อนิรุธพันธุ์ตำรวจเอกนิรุธประสิทธิเมษ
ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางผู้กำกับมีการสั่งให้ชุดสืบสวนเนี่ยนะคะ
เร่งติดตามตัวนายนิรุธที่ก่อเหตุมาสอบสวนแล้ว
แล้วนายนิรุธก็ยอมรับค่ะว่าผู้ชายคนในคลิปคือผมจริง
แล้วสาเหตุเริ่มมาจากการมีปากเสียงกัน
ผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์ช่วงนี้ด้วยไปฟังนะคะ
ขับรถมาแล้วก็เลยคุยมีปากเสียงกับแม่ผมครับแล้วแฟนผมก็เลยขึ้นก็เลยทะเลาะกันแล้วแฟนผมก็นั่งอยู่ข้างหลังเขาก็เอื้อมมือมา ข่วนหน้าผมผมก็เลย
ก็ให้สัมภาษณ์แบบเสียงสั่นเคลือนะคะ
แล้วก็นายนิรุธผู้ก่อเหตุก็บอกอีกด้วยว่า

กับทางแม่กับภรรยาแล้วก็ลูก
ส่วนทางด้านผู้กำกับค่ะพันตำรวจเอกนิรุธ
ก็บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นปัญหาภายในครอบครัว
และผู้ก่อเหตุก็ยอมรับผิดทุกอย่าง
แต่มีการแจ้งข้อหานะคะคุณผู้ชมก็คือข้อหาทำร้ายร่างกาย
ตามพรบความรุนแรงในครอบครัว
แม้ว่าทางฝั่งภรรยาแล้วก็แม่ของผู้ก่อเหตุ
จะไม่ได้แจ้งความดำเนินคดี แต่ก็ต้องโดนแจ้งข้อหาเหมือนกัน
และนอกจากนี้ค่ะ ศูนย์โซเชียลมีเดีย
ศูนย์โซเชียลมีเดียของสปกตรก็แจ้งผ่านทางเว็บเพจ
นี่แหละค่ะ บอกว่ามีเว็บไซต์ที่มีการแชร์ข่าวปลอม
บอกว่าผู้ชายคนที่ก่อเหตุในคลิปน่ะเป็นตำรวจ
ทีนี้ก็เลยมีการตรวจสอบแล้วแล้วก็ยืนยันนะคะว่าผู้ชายคนที่อยู่ในคลิปไม่ใช่ตำรวจ
รวมถึงเตือนประชาชนด้วยอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมจากเว็บไซต์
เพราะว่าตอนนี้นะคุณเขมสอนบางทีมันก็จะมีข่าวปลอมที่ทำชื่อคล้ายๆกับเว็บไซต์ของสำนักข่าว
บางทีเปลี่ยนตัวอักษรนิดนึงแต่ใช้โค้ดสีอะไรเนี่ยเหมือนกันเลย
ค่ะสะกดไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เป็นเว็บปลอมก็มีเยอะก็อย่าหลงเชื่อนะคะ